ท่านผู้ชมครับมันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่วัดหนองกงตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีลำ
เพราะว่าเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งที่มีผู้ชายที่เข้ามากัน สี่คน
ก็เป็นพวกพนักงานขายสินค้า เขาจะตระเวนไปเรื่อยนะครับขายเครื่องขัดพื้นเครื่องดูดฝุ่นหรือว่าเครื่องฉีดน้ำอะไรก็แล้วแต่
นี่ฮะเสาที่วัดเนี่ยหักเลยนะครับ เพราะว่ารถกระบะคันนี้ ตามข้อมูลนะที่ได้รับแจ้งก็คือ
ไม่พอใจที่พอมาถึงที่วัดแล้วไม่เจอท่านเจ้าวาด
ค่ะเหมือนกับว่ามาพยายามขายของใช่แล้วทางวัดบอกท่านเจ้าอาวาสไม่อยู่
พระไม่มีรูปไหนอยู่เลยเขาจะพยายามสาธิตของของเขาไง
แล้วเหมือนกับโมโหที่ไม่ยอมให้เขาสาธิตไม่ยอมซื้อของเขา
ขับรถออกมาพุ่งชนเสาเลยอย่างเงี้ย เออแม่ชีไงแม่ชีท่านก็ไม่กล้าไงท่านก็
คือจะสาธกสาธิตอะไรแม่ชีก็ซื้อไม่ได้หรอก

ก่อนจะจากไปถอยรถกระบะชนเสาไฟรูปหงฮะจนล้มหักนะครับ

ใช่เสาก็มีราคานะ โอ้
บาทได้ญาติโยมเขาก็มาสร้างกันไว้ให้วัดสวยงามนะครับ
ท่านเจ้าวาดวัดหนองกงพระอาจารย์สำเริงเนี่ย
กับพระลูกวัด ท่านก็ไป สวดปฏิโมกกันที่วัดอื่น
สวดปฏิโมกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจของสงฆ์
เป็นการสวด เกี่ยวกับศิลป์คัมภีร์ทั้งหมดของสงฆ์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
ต้องไปสวดรวมกันหมู่คณะนะครับก็ไม่ได้อยู่ที่วัดนะครับ
แม่ชีอยู่คนเดียวนะฮะรถกระบะสีดำผู้ชายมากันสี่คน
ผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งมากันสี่คน
มาขอพบเจ้าวาดจะเอาเครื่องฉีดน้ำมาเสนอขาย
จะขอสาธิตสินค้าเครื่องฉีดน้ำกับเครื่องดูดฝุ่น
บอกใช้ในโบสถ์กับในสาราวัดเนี่ยจะดีมากเลยนะแม่ชี
วาดไม่อยู่ก็คงจะให้เข้าไปสาธิตอะไรไม่ได้หรอก
กลุ่มคนเหล่านี้ก็เลยแบบไม่พอใจเนี่ยฮะรถกระบะมาแบบนี้นะครับ
ที่ ผู้สื่อข่าวของเราคุณจิรายุทธ์บุญชูได้ข้อมูลไปสอบถามมา
พอแม่ชีท่านบอกว่าโอ้โหจะจะสาธิตเนี่ยต้องเข้าไปสาธิต
ในโบสถ์ในสาราวัดไง แม่ชีก็อยู่วัดคนเดียวก็ไม่กล้า
ไม่ให้เข้าไปนะครับถูกปฏิเสธทั้งหมดแสดงท่าทางไม่พอใจนะครับ
ก็พากันขึ้นรถ แต่ก่อนจะขับรถออกไปเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ได้ถอยรถ ชนเสาไฟ รูปหงของวัด
จนแตกหักพังเสียหายนะฮะนี่ครับปึ้ง ไม่ลงมาดูอะไรทั้งสิ้น
ไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นขับรถออกไปเลยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พอท่านเจ้าวาดกลับมาถึงวัดแม่ชีก็บอก ก็ไปไล่ตรวจสอบดูจากกล้องวงจรปิดในวัด
ก็เห็นป้ายทะเบียนรถแต่ว่าภาพมันจับช่วงที่รถชนเสาไฟไม่ได้นะครับ
แต่ท่านเจ้าวาดได้เอาข้อมูลไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจช่วยตามตัว
คนที่มากับรถให้มารับผิดชอบ
จนบ่ายสามโมง กลับมามาถึง ก็มาเห็นเสาล้ม
ก็ถามโยมโยมแกก็เล่าให้ฟัง
สีดำมาคันหนึ่ง มากับโยม มาหามาขอล้าง ทำความสะอาด
ที่โบสถ์แล้วก็ศาลาโยมบอกเจ้าอาวาสไม่อยู่ก็ไม่ต้องทำหรอก
อ่าก็คุยแค่นั้นแต่โยมเขาก็ฉลาดเขาก็จดหมายเลขทะเบียนเอาไว้เรียบร้อย
เห็นรถเข้ามา ก็เลยเขาก็ถอยว่าถอยชนชนเสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาตรงเนี้ย
แล้วก็โค้งไปไปชนเต็นต์ตรงนั้นอีกเต็นท์ล้อเลื่อนมันติดเป็นสีลอยอยู่นะ
แล้วก็โยมให้เรียกลงเขาก็ไม่ลงไม่ลงเขาก็ไปเลย
เราเป็นพระเนอะเราก็อาจจะให้อภัยให้อภัยถ้าเขามารับผิดชอบนะ
ค่าเสียหายมันไม่กี่บาทเอง ขอให้แค่มารับแค่นั้นพอ
ถ้าผมเป็นลูกศิษย์วัดผมก็ไม่กล้าให้เข้านะ
ถ้าท่านเจ้าวาดไม่อยู่อะโอ้โหเข้าไป เข้าศาลาเข้าโบสถ์จะทำนู่นนี่นั่นอะไรเสียหายขึ้นมารับผิดชอบยังไงนะครับ ผู้ชายมากันสี่คน
พอเป็นข่าวขึ้นมาครับเพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านเขาแจ้งความวันนี้เจ้าของรถกระบะ มาที่วัดหนองกงนะครับ
มาแล้วมาแสดงตัวแล้วนะครับเขาบอกว่า
เขาไม่ได้โมโหแล้วก็ถอยกระบะไปชนเสาไฟฟ้าอะไรแบบนี้
ช่วงนั้นฝนมันตกช่วงจังหวะที่จะออกไปฝนมันตกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชนนะครับค่ะ
วันนี้ก็มาทำสัญญากับทางวัดเลยว่าจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
นะเขาบอกว่าเขาไม่ได้หนีไปไหนนะฮะหลังเกิดเหตุเนี่ยคือพอวันนั้นเสร็จ
เพราะว่าน้ำท่วมต้องไปช่วยน้ำท่วมนะครับ
วันเกิดเหตุมากับลูกน้องสามคนขับมาในวัด
พวกเครื่องดูดฝุ่นเครื่องขัดพื้นอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยจะเอามาขายตามปกตินั่นแหละก็ไม่พบพระที่วัดพบแม่ชีนะก็เป็นไปตามที่บอกแต่ ที่พอไม่ได้สาธิต
แล้วท่าน แม่ชีเนี่ยบอกว่าท่านเจ้าวาดไม่อยู่วัดก็ไม่ได้สาธิต
ต้องรอให้เจ้าวาดมาก่อนถึงจะสาธิตได้ก็พากันกลับขึ้นรถ
เถียงไม่ได้โมโหไม่ได้แสดงท่าทีไม่พอใจอะไรทั้งสิ้น
อันนี้ทางฝั่งเจ้าของรถกระบะเขาบอกนะ
ขณะกำลังถอยรถจะออกจากวัด ฝนตก
ก็เลยไม่รู้ว่าตอนที่ถอยรถเนี่ยท้ายรถไปชนกับเสาไฟฟ้ารูปหงอ่า
แล้วก็ชนกับเสาเต็นต์ของวัดด้วย

จนตำรวจโทรมานั่นแหละถึงจะรู้ว่าอ๋อชนเหรอเนี่ย

ก็เลยวันนี้เลยมาคุยกับเจ้าวาดเพื่อขอแสดงความรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายทั้งหมด
แต่จะมาจ่ายยี่สิบเอ็ดกันยายนนะ
เพราะว่ารอเงินเดือนออกก่อนนะครับ
ก็ไหนก็ไหนคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราไปทำข่าวซะด้วย

เป็นพยานเลยไหมเซ็นในเอกสารเลยไหม
ผมก็เดินมารอบรถอยู่ผมก็ดูข้างหลังอยู่เหมือนกับมีอะไรบังตาครับผม
ผมก็ค่อยถอยถอยออกมาแต่ผมไม่เห็นเสาไฟนะ
แต่พนักงานผู้หญิงเขาเห็นรถชน
ขณะรถชนผมก็ไม่รู้ว่าชนเสาไฟหรือว่าชนอะไร
ผมก็ได้ยินแต่เสียง

เห็นเสาไฟล้มอยู่ครับผมก็ค่อยถอยออกมาครับผมคราวนี้ถึงฝนตกด้วยผมก็ได้รีบขึ้นรถ ผมด้วยความตกใจไม่ใช่ว่าจะตั้งใจหนีครับผมก็ไม่มีพระอาจารย์อยู่สักรูปก็เห็นแต่แม่ชีผมก็เลยฉี่ไปโน่นครับอย่างที่พระอาจารย์ว่าแหละไปเฉียวหน่อยหนึ่งครับมันฝนตกแรงครับผมก็เลยถอยออกมาประวัติผมไม่เคยมีนะผมไม่เคยข่มขู่ไม่เคยว่าครับผมไม่
เคยไม่อยู่ไม่ซื้อก็เคยไม่ซื้อครับผมครับด้วยความที่เราทำมาหากินอย่างที่หลวงลุงพูดครับผมถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ถ้าเราทำไม่ดีมันก็อยู่ไม่ได้ด้วยความเต็มใจผมเป็นคนพุทธเหมือนกันคนไทยครับผมผมก็ได้ยินดีที่จะรับผิดชอบตรงนี้ครับ ห้าพันผมก็อนุโมทนาทำ
ไปด้วย ห้าพัน นะก็ทางผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองกงบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็รับผิดชอบก็รับผิดชอบ แต่ถ้าภายใน ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ยังไม่มาจ่ายเงินค่าเสียหายตามที่ตกลงกันไว้ก็จะไม่ถอนแจ้งความตอนนี้ยังถือว่ามีเรื่องแจ้งความอยู่ถ้าไม่มาจ่ายทีนี้ก็ต้องให้ตำรวจจัดการตามกฎหมายแล้วล่ะ น่าให้คุณจิรายุทธค่ะ ค่ะ ค่ะ เซ็นเป็นพยานเป็นแบบผู้ค้ำประกันไว้